คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่แมวจากสมุทรสาคร จะต้องช่วยกันนะฮะกับการตอบคำถามเพื่อที่จะคว้าเงินทุนนี้ไปซ่อมแซมบ้านหรือสามารถมีไฟฟ้าเข้ามาใช้ภายในบ้านได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการตอบคำถามสี่ข้อนี้ครับ

ตอบถูก

ถ้าโชคดี
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับ

ถ้าพร้อมแล้วผมเชิญพี่แมวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มาธิดีพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมเชิญพี่แมวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
ให้พี่แมวเป็นคนเลือกก่อน นะครับ ค่ะ ค่ะ
ภายในห้าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทั้งนั้นเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสมุทรสาคร
เรื่องที่สอง โรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุง
เรื่องที่สาม วินมอเตอร์ไซค์
เรื่องที่สี่ เอเชียนเกม
เรื่องที่ห้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็น หนังสือพิมพ์ แม่น่าจะตอบได้
ไอเหมียวมันน่าจะตอบ เอเชียนเกมได้นะ
หนูตอบโรงเรียนวัดศรีสำราญ
โรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงครับ
แมวเกี่ยวข้องอะไรกับโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงครับ
เป็นผู้ปกครองน้องค่ะ

เวลาลาใช้วิธีการไหนลา

จ้ะ โทรไปหาครูประจำชั้น
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบอร์โทรศัพท์สี่ตัวท้ายของโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงคือเลขอะไร

สี่ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
เวลาโทรไปลาครูอย่างนี้
ก็โทรเป็นโทรเป็นเบอร์ครูประจำชั้นไม่ได้ใช้เบอร์นี้

พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองค่ะหนึ่งหกเก้าหนึ่งครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อะพี่แมวจะ ค่ะ

แมวจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเหมียวขึ้นมาตอบนะครับ

เลือกเรื่องเอเชียนเกมให้น้องเหมียว

เชิญน้องเหมียวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเลยเนี่ย
นั่นก็คือการมีพิธีเปิดแล้วก็วิธีปิด

ก็อินโดนีเซียของเราก็เปิดอย่างแบบอลังการมาก

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เอเชียนเกมที่อินโดนีเซียครั้งที่ผ่านมา
มีพิธีเปิดในวันที่เท่าไหร่

เคยเห็นครูท่านผู้ชายที่โรงเรียนเขาพูดคุย
ว่า อะไรสิบแปดสิงหาอะไรเงี้ยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเหมียวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

จังหวัดสมุทรสาคร

ทำไมเลือกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้กับยายลูก
ยายน่าจะรู้กว่าเรื่องอื่นค่ะ อ่า

ขอเชิญยายแดงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่ถือว่ามียอดจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทย
แล้วผมก็เชื่อเพราะว่าเนี่ยผมได้กับตัวตั้งแต่เล็กแล้ว
ยายตอนนี้แต่ละหนังสือพิมพ์เนี่ย

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ได้ประกอบอยู่ในตราสัญลักษณ์

ตัวเลือกที่หนึ่งฟันเฟือง
ตัวเลือกที่สองขนนก
ตัวเลือกที่สามปากกา
ตัวเลือกที่สี่ไฟฟ้า

เพราะไม่ได้ดูมานานหนังสือพิมพ์มัวทำไร่ทำนาทำสวน
ไม่ได้ดูเลยก็ไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหน
ถ้าพร้อมแล้วยายแดงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองคนนกครับ

จะให้พี่อินนั้นขึ้นมาตอบ

เหลือด้วยกันอยู่สองเรื่องด้วยกันนะฮะ
นั่นก็คือเรื่องจังหวัดสมุทรสาคร
และเรื่องวินมอเตอร์ไซค์ครับ
เชิญพี่อินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วินนี่ที่เราขับเนี่ยได้เงินสักประมาณวันละเท่าไหร่ครับ

ก็แล้วแต่ลูกค้ามากลูกค้าน้อยอย่างนี้ไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากพบวินมอเตอร์ไซค์โกงราคาค่าโดยสาร
สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนหมายเลขใด

ระหว่างระหว่างตัวหนึ่งกับตัวสามผมลังเลอยู่ผมก็เลยเรียก

ตอบเบอร์สามครับ

หนึ่งสามหกสองครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า
วันนี้เราจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตและต่อลมหายใจกันได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังภาวนาอยู่ดีว่าขอให้ได้ทุนสูงสุดไปต่อลมหายใจและต่อชีวิตเพราะว่าสภาพครอบครัวนั้นก็ลำบาก
เหมือนกับที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาในครอบครัวครับคุณผู้ชม
เขามาเวทีนี้เขาก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่แมวกันนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตด้วยการตอบคำถาม
ถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เอเชียนเกมที่อินโดนีเซียครั้งที่ผ่านมา
มีพิธีเปิด ในวันที่เท่าไหร่
เคยเห็นครูท่านผู้ชายที่โรงเรียนเขาพูดคุย สิบแปด สิงหาอะไรเนี่ยค่ะ

ถูก